คุณผู้ชมมาดูเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดยะลากันหน่อยนะคะ อืม
พ่อหนุ่มอายุสักประมาณสามสิบปีค่ะ

ว่าจะไปหาของกินก่อนที่จะไปเจอของกิน
แล้วในถุงดำเนี่ยคุณผู้ชมมีเงินเนี่ยนับรวมแล้วสักประมาณสามแสนบาทนะคะ
เขาก็เลยเอาถุงดำไปมอบให้กับตำรวจเบตง

ที่สุดแล้วคนที่เป็นญาติคนที่เป็นเจ้าของเงินเนี่ย
ไม่ใช่ใครอื่นไกลหรอกค่ะก็เป็นญาติกันนี่แหละค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมชมหน้าค่าตา
พ่อหนุ่มใจดีคนดีศรียาลาคนนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือนายอนุชาศรีพรสวรรค์อายุสามสิบปี

บอกว่าขณะที่ตัวเองขี่รถจักรยานยนต์
กะจะไปหาของกินกับแฟนสาว
แล้วรถมันไปจอดติดไฟแดงบริเวณสี่แยก
แดงเหลียนหยูซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเบตงจังหวัดยาลา
แฟนสาวเหลือไปเห็นถุงดำมีรอยฉีกขาด
แล้วก็ภายในเหมือนกับว่ามีเงินอยู่ด้วยนะ
ก็เลยตัดสินใจลงไปเก็บมาค่ะ
พอเปิดดูปุ๊บโอ้โหเห็นเงินเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์มาแจ้งกับตำรวจ
เพื่อตามหาเจ้าของเพราะเกรงว่าคนที่ทำเงินหล่นเนี่ย

ตำรวจโรงพักเบตงนะคะก็เลยให้นายอนุชาเนี่ย
นับจำนวนเงินที่เก็บได้พอนับไปนับมาค่ะ
สรุปแล้วยอดเบ็ดเสร็จกว่าสามแสนบาท
มีทั้งธนบัตรไทยแล้วก็ธนบัตรของประเทศมาเลเซียนะคะ
เวลาล่วงเลยไปไม่นานค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของเงินตัวจริงปรากฏค่ะก็คือนางสาววานีหยกพิสุทธิพงศ์
เดินทางมาที่โรงพักเบตงอาการตื่นตกใจเลยนะคะ
แล้วก็มาให้กันกับตำรวจบอกว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนทำเงินหล่นหาย
คือตอนแรกยังไม่ปักใจเชื่อนะคะพยายามที่จะตรวจสอบพยานหลักฐานต่าง
เอาให้แน่ชัดว่าเธอคนนี้แหละเป็นเจ้าของเงินจริง
รุปสุดท้ายหลักฐานบ่งชี้นะคะว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าของเงินค่ะพอตำรวจ
พาผู้หญิงคนนี้ที่มาแสดงตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของเงินเนี่ยนะคะ
ไปเจอกับคุณอนุชาพลเมืองดีเนี่ยจ้าเอ๋ไม่ใช่คนอื่นไกล
เป็นญาติกันนี่แหละค่ะทั้งสองคนก็เลยจับไม้จับมือกันนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยนำทั้งสองคนเนี่ยมาถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็มีการมอบของที่ระลึกกันด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับวันเด็กที่ผ่านพ้นไปนะสำหรับน้องหนูนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปเก็บของใครมาได้เนี่ยอย่าเอาไปเป็นของตัวเอง
ให้ส่งตำรวจเพื่อหาเจ้าของต่อไป
เพราะของอาจจะเป็นญาติหรือพ่อแม่ของคุณก็ได้แบบนี้นะครับ